ไป ที่ข่าว ใหญ่ๆ วันนี้นะครับ เอาล่ะ ครับ อือฮึ

เจ้าของช้างนะครับที่จังหวัดตรัง

เลี้ยงช้างยี่สิบเชือก
ตอบแทนบุญคุณที่ช้างสร้างรายได้สร้างอาชีพ
และมีสิ่งดีขึ้นในชีวิตวันนี้นะครับ

นี่แหละครับภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เป็นบ้านของนายเห็มเหมรัฐครับ

ผู้เลี้ยงช้างรายใหญ่ที่สุดของจังหวัดตรัง
ชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมบุฟเฟ่ด้วยนะครับ
ชาวบ้านได้ร่วมบุฟเฟ่ด้วยเหรอไม่ใช่ครับผมมาร่วมกิจกรรมด้วย

เพราะว่าที่สาเหตุมีงานเลี้ยงแบบนี้
เพราะว่าช้างเหล่านี้แหละครับ
ได้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้

มีช้างบางตัวบางเชือกนะครับ
เป็นช้างที่ลากไม้ยางพาราด้วย

หลังจากเลี้ยงบุฟเฟ่แล้วก็มีพิธีรับขวัญช้าง
โดยมีครูหมอมาเจิมหน้าผากให้ช้าง

น้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล นายเหมวัย แปดสิบแปด ปีก็เล่าว่า
เริ่มเลี้ยงช้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จำนวนเก้าเชือก
จนมาถึงปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบ เชือก ตัวผู้ แปด เชือก
และตัวเมียสิบสองเชือกในทุกปีจะมีการทำบุญขึ้นปีละครั้ง
ในช่วงเดือนหกหรือว่าเดือนเก้าข้างขึ้นนะครับ จัดสืบต่อกันมาเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ
เพราะอยากตอบแทนช้างที่ช่วยสร้างรายได้ และก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
ทำมาหากินคล่องและเชื่อว่าทำให้ช้างไม่ดุร้าย
ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใด นายเหมบอกอีกว่าไม่เคยขายช้างให้กับใครนะครับ
เพราะอยากให้ลูกหลานมาสืบทอดกิจการและด้วยความชอบความผูกพันที่มีต่อกันมานาน
ทำให้ช้างทุกเชือกอ้วนท้วนสมบูรณ์และเชื่องมากๆ
อ้วนจริงนะฮะตัวใหญ่จริงนะฮะโอ้โหแล้วดูเขา
นี่แหละครับ บรรยากาศแบบนี้แหละครับ
เด็กๆผู้ใหญ่นะครับผู้มีส่วนร่วมก็มาร่วม กิจกรรมครับ
ให้บุฟเฟ่อาหารช้าง ยี่สิบ เชือกเลยทีเดียวครับ
แล้วดูแม้เขาจะตัวใหญ่นะแต่เขาเชื่องนะคนเข้าไปถ่ายรูปได้ใกล้เลย
เขาก็ยืนนิ่งแล้วเขาดูอารมณ์ดี
สายงวงไปสายงวงมาได้กินแล้วอร่อยจัง